ตอนนี้วินมอเตอร์ไซค์ดังไกลไปถึงโตเกียว

อูเอโนะที่ญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วครับ

เอาไม่มีไม่มีอยู่ในสถานบันเทิง
แล้วไปเฉิดฉาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นฮะ

ร้านเนี่ยชื่อภาษาญี่ปุ่นไม่อ่านก็แล้วกันกลัวพลาด
แปลเป็นไทยมุมปากบา
แล้วที่ร้านนี้เดิมทีเขาก็เป็นชุดเหมือนเด็กเสิร์ฟทั่วไป
ดนตรีก็เป็นนักดนตรีใส่เสื้อทั่วไป

เฮ้ยมีสัญลักษณ์ด้วยเหรอ กรมการขนส่งทางบกติดอยู่
ข้างหลังก็มีเบอร์ด้วยแต่ว่าไม่ใช่อยู่ที่ซอยปากกกปากเกร็ดนะคะ

เบอร์ใครเบอร์มันของตัวเองจริงๆงานนี้เนี่ย
บรรดาสาวหรือหนุ่มที่บอกไปเที่ยวโอ้โห
เห็นแล้วคิดถึงเมืองไทยอยากจะกลับไปนั่งวินมอเตอร์ไซค์ของพี่เขาเหลือเกิน
พนักงานเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟคนในครัว
หรือแม้กระทั่งนักร้องนักดนตรี
เล่นเปลี่ยนเสื้อแบบนี้กันหมดเลยนะครับแต่ทั้งหมด
ญี่ปุ่นนะทั้งหมดเนี่ยเป็นชาวญี่ปุ่นเกือบทั้งหมดเป็นชาวญี่ปุ่น
จะเป็นนุ่มไทยลูกครึ่งไทยก็มีเป็นชาวเวียดนามก็มีด้วย
เฮ้ยทำไมมันหล่ออย่างนี้เฮ้ยนี่เขาคัดเลือกมาแล้วเหรอ

นี่เป็นบาร์โฮสหรือเปล่าไม่ใช่บาร์โฮสด้วย
เป็นผับปกติธรรมดาเป็นสถานบันเทิงปกติธรรมดา
แล้วผู้ชายเข้าได้ไหมได้ก็เป็นร้านธรรมดาปกติ
แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าไอ้เห็นไหม เป็นผู้หญิงไง
เป็นผู้หญิงที่เป็นลูกค้าส่วนใหญ่เข้าไปเที่ยวร้านนี้นะครับ
ถือว่าเป็นบรรยากาศที่แปลกตาเหลือเกินจริง
เปิดมากี่เดือนแล้วเปิดมาสามเดือนแล้วนะครับ
แล้วเจ้าของเป็นใครเฮ้ยเมื่อวานนี้จำก๋วยเตี๋ยวเรือ
ไต้หวันเจ้าของเป็นคนไทยใช่ไหม ใช่
อันนี้ก็เหมือนกันมันถึงได้ซึมซับความเป็นไทยไง
ก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไต้หวัน ในในในในผับนี้บาร์นี้มีสายไฟระโยงระยางป่ะ
มีฮะ เอายังไม่มีคนละผับกัน อันนี้แค่ใส่เสื้อเฉย เออ
ดีแกไม่เอาวินมอเตอร์ไซค์มาด้วย
เจ้าของเป็นนุ่มหล่อตามรายงานบอกว่าเป็นนุ่มหล่อลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น
เวลากลับมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยแผ่นดินเกิดของคุณแม่อีกทีเนี่ย

เขา เขาเนี่ยพอจะไปทำที่บาร์นี้ได้ไหม เขาทำไมครับ

ใช่บอกว่าคือมีความสามารถด้านนี้ไง
คุณสมบัติไม่เหมือนตีตีเมื่อกี้ตรงไหนเอาปากกามาวง
หลีไฟหลีไฟแล้วก็มองกันไม่ค่อยเห็นแล้ว